จะไปดูจิ้งจกย่าง อดใจไว้นิดนึงนะฮะมาดูเรื่องนี้กันก่อน
หลวงปู่รูปหนึ่งก็หลงเชื่อโยมที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
มาที่วัดเลยมาถามหลวงปู่เป็นไงบ้างฉีดวัคซีนไปสองเข็มแล้ว
หลวงปู่มีอาการอะไรเดี๋ยวผมจะตรวจสุขภาพหลวงปู่ให้
ปรากฏว่าไอ้การที่เขาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นจริงสุดท้ายนี่แปลงร่างเลยเป็นโจร
มาขโมยของในวัดมาขโมยของของหลวงปู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดสาเกตที่อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
หลวงปู่หลัดท่านอายุมากแล้วนะคุณเจ็ดสิบสามปี
เป็นพระลูกวัดของวัดสาเกตแห่งนี้
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่ามีชายแปลกหน้าเข้ามาตีสนิท
ชวนคุยต่างนานาแล้วก็มีการถามว่า
หลวงปู่ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วใช่ไหม
หลวงปู่หลัดท่านก็บอกไปว่าใช่
และชายแปลกหน้าก็บอกว่าเนี่ยผมเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชัยวาน
จะมีหมอมาตรวจเช็คสุขภาพของหลวงปู่
หลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมาแล้วสองเข็ม
หลวงปู่ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนเลย
เพราะเดี๋ยวจะมีหมอมาตรวจเลย
ส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวผมเฝ้าตรงนี้ให้ก่อนนะหลวงปู่
หลวงปู่ไม่ต้องห่วงนะไปอาบน้ำก่อน
ปรากฏว่าหลวงปู่ก็หลงเชื่อโยมคนนี้
ทีนี้ครับก็รีบไปอาบน้ำ

ก็เห็นชายแปลกหน้าโยมแปลกหน้าคนนี้
นำไม้กวาดมาทำความสะอาดภายในกุฏิอย่างดีเลย
หลอกล่อหลวงปู่ให้ไว้ใจให้เชื่อใจ
หลวงปู่ก็คิดว่าเอาเป็นคนมีน้ำใจ
แต่ทีนี้ครับพอหลวงปู่อาบน้ำอาบท่าเสร็จ
ออกมานะยังเห็นชายคนดังกล่าว

ประโยคเดียวก่อนที่จะลาจากไป

ไปก่อนเด้อปู่ ไปแล้วนะปู่ไปแล้วหลวงปู่นะ

เขาพูดรอบเดียวไปก่อนเด้อปู่

พร้อมกับสิ่งของและทรัพย์สินของหลวงปู่นะครับ มันบอก
สวัสดีครับ
ยิบเอาเงินไปเลย ไปก็ได้ปู่วางสิบ่ อ่า อ่า มันมันก็มันกวดทุกคน เปิดว่าที่แรกเห็นมันกวดอยู่เด้ เปิดมาบัดสองนี่มันเห็นแต่ว่ามันไปก็ได้ปูก็เลยเปิดออกมาแล้วมาเบิ่ง กระเป๋าขาดจากปากโอ้ย เออ โอ้ย ตัวว่าหมอจะมาตรวจเลยปู่แบบนั้น โอ้ยปู่ก็บ่เอิ้นใส่ องค์อื่นเนี่ยเนาะ
เขาบอกแล้ว เอาเอาระวังนะปูได้เดี๋ยวตำรวจไปนั่งเบิ้งไห้ก่อน ครับครับ เออเออ
โอ้โหเนี่ยหลวงปู่ก็หลงเชื่อไปนะฮะ
สุดท้ายหลวงปู่มาตรวจดูทรัพย์สินในอังสะ
ปรากฏว่าเงินหายไป หนึ่งพัน บาท
เหลือในอังสะแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
หลวงปู่ก็โทรแจ้งตำรวจสพชัยวานทันทีนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็คุยกับผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนหนึ่ง
เล่าให้ฟังบอกเห็นชายแปลกหน้าอายุประมาณสักยี่สิบปี

หมวกชุดดำเดินเข้าวัด
ตอนนั้นก็ไม่มีใครสนใจหรอกเพราะว่าคิดว่าคนมาทำบุญ

และวัดอยู่กลางหมู่บ้านวัดก็ต้องเปิดไว้ตลอดแล้วครับ
และทีนี้ฮะชายแปลกหน้าคนนั้นก็ไปที่กุฏิหลวงปู่
แล้วก็แน่นอนตามที่ชายแปลกหน้ากล่าวอ้างกับหลวงปู่เลย
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็มาหลอกลวงหลวงปู่แบบนี้
ชาวบ้านโกรธแทนหลวงปู่เลยนะ
หลอกคนแก่มาหลอกพระที่มีอายุเยอะแบบนี้นะครับ

ให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว
จะได้ไม่ไปหลอกพระที่วัดอื่นหรือว่าไปหลอกชาวบ้านอีกนะครับ
ลักษณะคนร้ายเขามากกะสิใส่หมวก
แบบให้หมวกแบบแม่ค้าแบบพ่อค้าขายเท่ากับบ่ได้ว่าขายลอตเตอรี่ขายอย่างนะคะ

ใบหนึ่งแล้วก็ถอดหมวกออกแล้วก็สิมีอีโมงใส่จักหน่อย เวลาพับอีโมงขึ้นก็สิเอามาไว้ข้างหัว
เป็น พวกอีโมง ค่ะใส่แมสน้ำ อายุกะซีประมาณเป็นผู้ชายประมาณยี่สิบกว่าปีนะคะยี่สิบ ใส่แมสพร้อมเลย โอ้เนี่ยแหละฮะตอนนี้ตำรวจสภ.ชัยวานนะครับ
ก็กำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อเร่งตัวเร่งตามตัวผู้ชายแปลกหน้าคนนี้
มาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็ฝากเตือนไปยังวัดวาอารามต่างด้วย
หลวงปู่หลวงตาพระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปเลย
ตลอดจนชาวบ้านทุกคนบอกว่าอย่าได้ไว้ใจ

มิจฉาชีพมักจะเข้ามาตีสนิท
และฉวยโอกาสเอาทรัพย์สินไปได้นะฮะมาทุกรูปแบบ
หยอดคำหวานหยอดคำให้เชื่อ
แล้วก็เข้ามาแบบใช้วิธีการแบบที่หลอกหลวงปู่นะ
แต่สุดท้ายประโยคที่ทิ้งท้ายไว้แหมมันน่าเจ็บใจเลย
หลวงปู่บอกมันเจ็บอยู่ในอก
ตอนที่มันบอกว่าไปก่อนเด้อปู่

ใช่ค่ะนี่มาหลอกกันแบบนี้นี่คือผีเนี่ยยังน่ากลัวน้อยกว่าคนมาหลอกกัน ใช่ครับ